คือบางทีเนี่ยนะเราเห็นคนทะเลาะกัน
ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เราอาจจะอยากเข้าไปห้าม

บางคนก็ถ่ายคลิปบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะต้องเข้าไปห้ามแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แค่คนนะถ้าสัตว์ทะเลาะกันอะ
จะกล้าห้ามไหมแล้วจะห้ามยังไงแล้วจะทำยังไง

เออทำไงดีอะ
ตีกันทุกวัน ตีกัน ไม่หยุดเออนี่นี่คุณดู
คุณดูท่านี้นี่นี่ยายายาเพื่อนยา
เห็นเพื่อนตีกันทุกวันแบบนี้ทนไม่ไหวน้องหมาทนไม่ไหว
เข้าไปห้ามหน่อยห้ามทุกวันเลยโอ้ยตีกันทำไมนักหนาทุกวี่ทุกวันเนี่ย
ท่าทางน้องจะทนไม่ไหวแล้วน้องก็เลยต้องเข้าไปห้าม
แล้วดูวิธีการห้ามของน้องงาบแล้วก็ดึงถอยหลัง
อย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าตีกัน
สุดท้ายน้องห้ามค่ะแต่พี่ไก่ไม่หยุดค่ะ
น้องก็เลย ยืนดูเฉยดีกว่า
รู้ไหมทุกวันนี้ไอ้หมาตัวนี้เป็นยังไง

หมาไม่น่าจะขนล่วงดิฉันว่าไก่จะขนล่วงก่อนเนี่ย
เพราะว่าโดนตีกันเนี่ยนะคะ
จริงดูเหมือนกรรมการเวลาต่อยมวยไหม

เข้าไปห้ามเฮ้ยแต่เนี่ยดูสิมันน่ารัก

มันจะไปห้ามคุณดูพฤติกรรมมัน
น่ารักมากเลยก็เป็นพฤติกรรมน่ารัก
แสนรู้ของน้องสุนัขนะคะ
ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะจ๊ะ
คนก็เห็นถ่ายคลิป
คนไม่ห้าม คนชินแล้วมั้ง

เมื่อกี้บอกไงทะเลาะกันจะทำอะไร

ก็ต้องขอบคุณเขาไม่งั้นเราจะได้ดูคลิปไหม